กลับเข้าสู่เกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณหน่อยจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อที่จะคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดในวันนี้หนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ก็หวังว่าครอบครัวของเราจะพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านให้ได้นะครับเพราะว่าเห็นใจทั้งคุณพ่อและคุณแม่
ก็เริ่มมีอายุกันมากขึ้นแล้วนะครับ พร้อมนะฮะ
น้องเดียต้องช่วยแม่ด้วยนะลูกนะช่วยกันนะลูกเนาะ
เรามาช่วยครอบครัวเราในวันนี้เชิญน้องหน่อยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเกมต่อชีวิตในวันนี้ ดีใจค่ะ
แล้วก็ตื่นเต้นกลัวตอบไม่ได้ สมาธิดีเท่านั้นเองเพราะว่าคำถามเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเราจริงๆ
นะครับ เดี๋ยวพี่จะมีเรื่องที่มาตั้งเป็นคำถามเป็นโจทย์เนี่ยด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง ค่ะ
พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมค่ะ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องที่สอง จัดเรียงสินค้า
เรื่องที่สามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องที่สี่ครอบครัวของเรา
เรื่องที่ห้าเพลงลูกทุ่ง
เลือกข้อที่ห้าค่ะเพลงลูกทุ่ง ค่ะ เลือกเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นเลือกตอบข้อแรกจากเรื่องเพลงลูกทุ่งครับ
ทำไมเลือกเพลงลูกทุ่งครับคุณหน่อย หน่อยชอบฟังเพลงลูกทุ่ง
แล้วก็ชอบร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ คุณเป็นนักร้องมาก่อนด้วยป่ะ?
เคยเป็น สามสี่ ปีที่แล้วค่ะ ร้องนี่ก็คือร้องวงทั่วไปหรือว่าร้อง
รับจ้างร้องตามวงดนตรีทั่วไปค่ะ ค่ะ เหรอครับ
คุณมีศิลปินต้นแบบไหมครับ หน่อยชอบพี่แอนมิดชัย
ไม่ได้พูดเอาใจพี่นะ ใช่ค่ะเพราะว่าหน่อยใช้เพลงพี่แอนร้องประกวดเพลงแรก
หงฟ้า หงฟ้า ค่ะ หนูนอกจากพี่แอนแล้วชอบใครอีก
มีไหมมีศิลปินในดวงใจอีกไหม ก็มีแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
พี่พึ่งเลยแต่รุ่นนี้นะพี่ว่ารุ่นหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นเพลงจังหวะนะ
เพราะว่าตามงานต้องขอแน่ต้องมีการดิ้นการเต้นกันแน่ใช่ไหม
แต่ถ้าเพลงเต้นหนูชอบของใครของพี่หญิงลีค่ะ
หญิงลีศรีจุมพล นี่ไงนี่ไงเข้าทางเลยอะ
ชอบเพลงอะไรสุดของหญิงลีเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
เอาละเพลงหญิงลีนี่ดังทุกเพลงเลยนะฮะ
แล้วก็ปล่อยอัลบั้มแรกนะครับในชุด ขาขาวสาวลำซิ่ง
ใช่ไหม เคยฟังไหมเพลงนี้ที่บอกอะ ใช่ค่ะ
ขาขาวสาวลำซิ่ง เอาล่ะเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ เคยฟังค่ะ
เพลงใดไม่ได้อยู่ในอัลบั้มขาขาวสาวลำซิ่ง ตัวเลือกที่หนึ่ง
สาวดิจิตอล ตัวเลือกที่สองเท่าหัวงูตัวเลือกที่สามเรื่องชิวชิว
ตัวเลือกที่สี่หยอกแล้วบ๊ายบาย ค่ะพอรู้ว่าเป็นคำถามของพี่หญิงลี
ก็คิดว่าน่าจะตอบได้เพราะว่าชอบเพลงพี่หญิงลีอยู่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วจะตอบตัวเลือกไหนครับ เอาขอเลือกตัวเลือกที่สามเรื่องชิวๆค่ะ ตัวเลือกที่สามเรื่องชิวๆครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ถ้าตอบถูกหนึ่งข้ออย่างที่บอกครับว่า ห้าพัน บาท
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราอยากให้ถูกทุกข้อไม่อยากให้ผิดจะได้ลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านนะครับ
คุณหน่อยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ พ่อนิด พ่อค่ะ
ค่ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อนิดขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
เรื่องที่เหลือก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีจัดเรียงสินค้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและครอบครัวของเรา
เอาเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีให้พ่อตอบค่ะ ทำไมเป็นเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีให้คุณพ่อครับ
เพราะว่าพ่อน่าจะพอรู้บ้างค่ะ ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญพ่อนิดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีโดยกำเนิดไหมครับ เกิดอำเภออะไรครับพ่อ อู่ทองตั้ง สุพรรณ อำเภออู่ทอง

บน ใช่ใช่

คือ ในตัว

ขอบคุณครับ

แม่น้อยและ

กว่าคนอื่น

กองอยู่ด้วยกัน เอา

คือ เลขหลัก

เสร็จ

น้องเดียอายุเก้าขวบเหรอลูก แสดงว่าปีที่แล้วน้องเดียแปดขวบแน่ๆ
วันหยุดโถแม่คุณไปทำงานหารายได้พิเศษช่วยครอบครัวด้วย
ทำอะไรนะลูก เรียงขนมค่ะ
เป็นร้านสะดวกซื้ออย่างนี้เหรอลูกแล้วหนูก็ไปทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เหรอลูก
เอาละก็เกี่ยวกับการจัดเตรียมสินค้านี่แหละพร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เป็นชั้นแบบนี้เรามีชั้นเรียงสินค้านะลูกนะ
แล้วก็มีสินค้าก็คือเป็นน้ำดื่มนั่นเองนะลูกแล้วก็จะมีระคังให้
เดี๋ยวน้องเดียต้องเอาสินค้าก็คือขวดน้ำเนี่ยมาเรียงตามชั้นนะลูก
ไปตามตัวอย่างที่เราให้เอาไว้ขนาดใหญ่นี่ก็จะเลี้ยงไว้สองขวดเองเห็นไหมลูกและขนาดกลางก็จะเป็นสามขวด ส่วนขนาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นสี่ขวดเฉพาะแถวนี้นะลูกนะ
แต่นี่น้ำที่อยู่ในถังเนี่ยจะพอดีกับชั้นนี้พอดีเลย
ทำคนเดียวไหวไหม ไม่ไหว

แม่หน่อยเชิญมาเป็นผู้ช่วยคุณลูกเดียหน่อยสิครับ
สองคนแม่ลูกนะเข้าใจกติกาแล้วนะก็คือนำนะ
เนี่ยนะครับมาวางเรียงบนชั้นนี้ให้เต็ม
น้ำที่อยู่ในยังไม่ได้เอาขึ้นมาวางเนี่ยจะพอดีกับชั้นนี้หมดเลยนะฮะ

สำหรับข้อนี้ก็คือ
ให้เรียงสินค้าขึ้นบนชั้นให้เรียบร้อยภายในเวลา สามนาทีครับ
เอาล่ะ มา เข้าประจำที่กันลูก
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
มันจะเหลือขวดใหญ่ขวดนี้หนึ่งสองสาม

เร็วอีกหยิบอะไรได้วางเลยลูกหยิบอะไร

เวลาเดินเร็วลูก
หยิบอะไรได้หยิบไปก่อนลูกขวดเล็กขวดน้อยหยิบไปก่อนเออเร็วไปเลี้ยงเข้าชั้นเร็วเร็วเร็ว

เออ น้องเดียเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เวลาจะหมดแล้วลูกเดี๋ยวไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้เงินนะลูกต้องเร็วอีก
เวลาวิ่ง
ขวดใหญ่ลูกเร็วขวดใหญ่เร็วเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวไปอยู่ที่ระฆังเลยไปอยู่ที่ระฆังไปอยู่ที่ระฆังเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ

เรียงของเรียงได้หมดเลยลูกเนี่ยตามที่เรากำหนดไว้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม
ชั้นล่างจะเป็นขวดใหญ่ชั้นกลางขวดลองนะฮะแล้วก็จะเป็นชั้นบนขวดเล็ก
ตามจำนวนเป๊ะเลยนะครับ
อยู่ที่ร้านหนูจัดของขึ้นชั้นค่ะ มีถุงขนมมีขวดน้ำแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณหน่อยนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรี
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเฉลยในมือผมนี่ครับพร้อมไหมหน่อย พร้อมหน่อยนะ พร้อมค่ะ
หน่อยพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเรามาฟังเฉลยข้อแรกกันเลยครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือในตัวเลือกต่อไปนี้ อำเภอใด มีขนาดใหญ่ที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งลูกอำเภอเดิมบางนางบวช
พ่อได้เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ก็คืออำเภอเดิมบางนางบวช

ขอบคุณครับ
พอ
ถามความมั่นใจหน่อยฮะว่าจริงพ่อมั่นใจมากน้อยแค่ไหน ก็ห้าสิบ
เคยได้ยินแบบว่าพ่อแม่บอกไงว่าเดิมบางเป็น

แต่คราวนี้ไม่มั่นใจว่าตอนหลังมันมีด่านช้างมีอะไรแบบนั้นไง

ก็เลยว่ามันจะใช่เดิมบางหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ

ได้รับทุนไปต่อลมหายใจไปต่อชีวิตในวันนี้
ข้อแรก ห้าพัน บาท

ข้อสองนี้ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องและเอาใจช่วยกันนะครับ
ถ้าข้อสองนี้สามารถตอบผ่านข้อนี้ไปได้
นั่นหมายความว่าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ข้อที่สองเราภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องจัดเรียงสินค้าครับ
และโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
เรียงสินค้าขึ้นบนชั้นให้เรียบร้อยภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีถือว่าภารกิจนี้สำเร็จข้อนี้ถือว่าผ่าน

น้องเดียทำได้หรือไม่ได้ครับ

ให้เวลาไว้สามนาทีแต่ครอบครัวนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่รู้ไหมให้เดา
๒นาทีสี่สิบสี่วินาทีครับ
น้องเดียช่วยพ่อแม่ได้แล้วนะลูก

ตอนนี้ทำไปได้สองข้อหนึ่งหมื่นบาท ต้องขออีกจะขออะไรอีก

เพราะฉะนั้นครึ่งทางหลังครับคุณผู้ชม
เงินแสนและเงินล้านรออยู่ในสองข้อท้ายนี้
ถ้าถูกข้อต่อไปนั่นหมายความว่าได้รับเงินแสนแล้วได้ลุ้นเงินล้าน
ผมขอภาวนาว่าให้เป็นเช่นนั้นนะครับ

จะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องครอบครัวของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลขหลักสุดท้ายของบัตรประชาชนใคร มีค่าน้อยที่สุด

แม่น้อยเลือกตอบตัวเลือกที่สี่น้องเดียซึ่งเป็นคำตอบที่
จริงแล้วเนี่ยเลขหลักสุดท้ายของบัตรประชาชนของพ่อนิดน้อยที่สุดนั่นคือเลข
ครับ ตอนนี้ก็ยังได้ไปสองข้อแล้วนะครับถือว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่อย่าเพิ่งใจเสียนะยังเหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นนะก็คือลุ้นเงินแสนว่าจะได้กลับไปบ้านหรือไม่ในวันนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำไปได้อยู่ที่สองข้อนะครับครอบครัวของคุณหน่อยจากสุพรรณบุรียังคงเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท เหลือข้อสุดท้ายนี่แหละครับผมรู้ว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่และรวมทั้งที่ดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้ก็พิมพ์กันอุตลุดเลยเหมือนกันแล้วก็เอาใจช่วยครอบครัวของ คุณหน่อยอยู่นะครับขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้เงิน
กลับไปบ้าน ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับนั่นก็คือเรื่องเพลงลูกทุ่งครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ เพลงใดไม่ได้อยู่ในอัลบั้มขา
ขาวสาวลำซิ่ง ขอเลือกตัวเลือกที่สามเรื่องชิวๆค่ะ คุณหน่อยเลือกตอบตัวเลือกที่สามเรื่องชิวชิว

ลูกแสงลูกแสง

ที่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มขาขาวสาวลำซิ่ง

นั่นก็คือเพลงหยอกแล้วบ๊ายบาย

ถือว่าทำเต็มที่แล้วในวันนี้นะครับ
ใช้โอกาสกันเต็มที่ครอบครัวของคุณหน่อยจากจังหวัดสุพรรณบุรี

รับทุนไปต่อชีวิตที่หนึ่งหมื่นบาท

เรามีค่าอาหารค่าเดินทางค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะ
จะได้นำจากที่ได้จากเกมนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ

ต่อลมหายใจตรงไหนก่อนครับ
ก็น่าจะเป็นหนี้สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ
โดยที่พ่อจะได้ไม่ต้องวิ่งไปหายืมใคร
ก็คืนนี้ถ้ากลับไปทันหักข้าวโพดก็จะไปหักข้าวโพด

มันเป็นหนี้ที่เราไม่ได้ก่อขึ้นมานะครับ
แต่ตอนนี้คนที่ทุกข์ถนัดเลยก็คือ

เราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราสุดความสามารถแล้ว

ถ้าเราคิดดีทำดี
สักวันจะต้องมีทางออก
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมกันเปิดประตูทางออก

จากทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
คนละเล็กละน้อยคนละไม้ละมือ
ผมฝากเมตตาครอบครัวของคุณหน่อยจากจังหวัดสุพรรณบุรีไว้ด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าทุกคน ไม่ต้องร้องไห้แล้ว
ผมขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้
ขอให้หมดหนี้หมดสินเร็ววันเร็วคืน
และขอให้เจอผู้ที่มีเมตตาขอให้มีทางออกที่ดีนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินล้าน
ไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรัก
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลา สิบเก้านาฬิกาในเกมต่อชีวิต
วันนี้ชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมิน
เพียงพรมแดน ปิดกัน อะไร หรือจึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงา